สวัสดีครับ มาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับผมทัศนัยโค้ทองและคุณสุภาษามหาคามินครับ
สภาพอากาศช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะถือว่าหนาวกว่าเช้าเมื่อวานนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญของวันนี้ก็คือตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไป
อากาศจะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะจะอบอุ่นขึ้น
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะการเตรียมตัวเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อม
ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะชัดข่าวเที่ยงจะพาคุณผู้ชม
ไปดูในประเด็นเรื่องนี้รวมทั้งนะคะอยากจะให้คุณผู้ชม
แชร์ข้อมูลเข้ามานะคะว่าช่วงเช้าที่ผ่านมา
ภูมิภาคไหนจังหวัดไหนอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
ซึ่งทุกข้อความของคุณผู้ชมจะขึ้นให้ในหน้าจอชัดข่าวเที่ยงค่ะ
ใช่ครับวันนี้ชัดข่าวเที่ยงมาเริ่มที่บรรยากาศที่วัดอำภาวัน

ตอนนี้ยังคงมีประชาชนนะครับเดินทางไป
ซึ่งเปิดให้ประชาชนเข้าไปในช่วง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ

เข้าไปสักการะนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของประชาชนด้วย
ติดตามบริการทั้งหมดได้กับคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากวัดอำภาวันจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อจรรย์ธิตธรรมโมนะครับ
ทยอยเดินทางมากราบสังขารของหลวงพ่อตั้งแต่ช่วงเช้าครับ
โดยเข้ามาที่ประตูกลางของสาราสุธรรมภาวนานะครับ
แล้วก็จะเรียงแถวเข้ามามีเจ้าหน้าที่นะครับ
คอยจัดแถวให้เป็นแถวตอนเรียงสี่แล้วก็จะจัดเป็นชุดชุดละสิบหกคนนะครับ
เพื่อเข้าไปกราบสังขารของหลวงพ่อเพื่อความเป็นระเบียบแล้วก็เพื่อความรวดเร็วด้วยครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับหลังเจ้าหน้าที่เปิดประตูสาราสุธรรมภาวนา
วัดอำภาวันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็มีประชาชนทยอยหลั่งไหลเข้ามา
กราบสังขารของพระธรรมสิงหบุราจารย์หรือหลวงพ่อจรรย์ธิตธรรมโมท่ามกลาง
สภาพอากาศที่เย็นสบายนะครับวันนี้เพราะว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเล็กน้อย
ทุกคนก็ต่างมาด้วยความตั้งใจที่จะกราบไหว้ด้วยสำนึกในคำสอน
แล้วก็จริยวัตรที่งดงามสมบูรณ์แบบของอริยสงฆ์ อย่างครอบครัวของคำพาอินที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็เดินทางมาตั้งแต่เช้านำพวงมาลัยมากราบหลวงพ่อจรรย์เพราะว่าระลึกถึงคำสอน
ซึ่งได้นำไปปฏิบัติกับครอบครัวจนสงบสุขร่มเย็นครับ
รู้สึกว่าท่าน มรณภาพไปแล้วก็รู้สึกเสียใจนะครับเพราะเราก็เป็นลูกศิษย์ของท่านมานานหลายปีแล้ว
สิ่งที่ท่านได้ ปฏิบัติมาที่ พร่ำสอนมาก็ ทำให้ครอบครัวเราอยู่เย็นเป็นสุข ดีขึ้น ครับผม
การถือศิลป์การปฏิบัติกับครอบครัวอะไรก็ ท่านก็เราก็เอาไปเอาไปใช้อะครับของหลักของท่านนะครับ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับในศาลาสุธรรมภาวนาตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้ครับ
มีประชาชนทยอยเดินทางมาเรื่อยนะครับแล้วก็จะเริ่มเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับ
แต่ก็ถือว่าไม่หนาแน่นเท่าเมื่อวานครับมีเจ้าหน้าที่จัดระบบการเข้ากราบอย่างเป็นระเบียบ
โดยพระทีปเขมธรรมโมนะครับก็ได้แนะนำประชาชนที่จะมาร่วมงานให้ปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่แล้วก็ ตามเจ้าหน้าที่ที่แนะนำอย่างเคร่งครัดนะครับ
เพื่อความรวดเร็วแล้วก็เป็นระเบียบนั่นเองครับ
สำหรับการเข้ามาก็จะเปิดตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งตอนเช้าจนถึงเวลา สามทุ่ม ของทุกวัน
ส่วนเวลาเข้ามากราบเนี่ยก็ขอให้แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ก็สี ส่วนใหญ่ก็สีขาวสีดำก็น่าจะได้
แล้วก็ถ้ามาในช่วงคนเยอะก็จะมีเจ้าหน้าที่มาก็ขอให้ฟัง คำแนะนำของเจ้าหน้าที่ด้วย
การเข้ามากราบก็สามารถจะกราบได้ตามปกติท่านใดต้องการจะถ่ายรูปทางวัดเราก็ไม่ได้ห้าม
แต่ก็ให้อยู่ในเขตที่เรากั้นไว้ไม่ให้เข้าไป
ส่วนบรรยากาศด้านล่างนะครับบริเวณหน้าศาลาสุธรรมภาวนามีจุดบริจาคแล้วก็จุดจองเป็นเจ้าภาพร่วมสวดพระอภิธรรมนะครับที่จะจัดขึ้นหนึ่งร้อยวันหลังจากนี้
ล่าสุดนั้นมีผู้มาจองเกือบ สามร้อย เจ้าแล้วครับ โดยแบ่งเป็นการสวด สาม รอบด้วยกันก็คือ รอบ สิบนาฬิกา สิบสี่นาฬิกา แล้วก็ หนึ่ง ทุ่มตรงครับ
ขณะที่โรงทานนะครับตอนนี้เริ่มมีประชาชนไปต่อแถวรอรับเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ
มีจัดตั้งโรงทานทั่วบริเวณวัดจากคณะลูกศิษย์แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธา มีอาหารหลากหลายทีเดียวนะครับ
เมื่อเช้านี้ผมก็ไปเดินดูนะครับมีทั้งสเต็กมีไก่ทอดก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวแกงเป็นต้นครับ
ก็จะคอยให้ประชาชนที่มาร่วมสักการะหลวงพ่อจรรย์ได้รับประทานทั้งวันแล้วก็จะมีที่นั่งให้รับประทานอย่างเป็นระเบียบเพียงพอครับ
แนะนำประชาชนนะครับที่จะมาร่วมสักการะสังขารของหลวงพ่อจรัญอยู่ที่วัดอำภาวันแห่งนี้นะครับ
ก็สามารถมาได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับในช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายนั้นน่าจะสะดวกกว่านะครับส่วนช่วงเย็นคนอาจจะเยอะมากขึ้นนะครับ

รายงานสดจากวัดอำภาวันจังหวัดสิงห์บุรีครับ